ก็เลยทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
เธอบอกว่าเธอถูกผู้ชายคนนึงเอามีดจี้
แล้วก็มีพฤติกรรมคือน่ากลัวมากเนี่ยค่ะ
แล้วเธอไปแจ้งความกับตำรวจสนเพชรเกษม
แต่ตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้เขามีประวัติ
ในการรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ดังนั้นก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
คนโพสต์ก็เลยบอกว่าก็กลัวก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรง

ตอนแรกอาจจะแค่อาจทำร้ายร่างกายไปไปมาใครจะไปรู้ว่าเหตุการณ์มันอาจจะหนักขึ้น
เนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ

แล้วเธอบอกว่าถูกผู้ชายคนนี้เอามีดจี้

นางสาวอัญชรินเทวกุลเจ้าของเรื่องค่ะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนแปดโมงเช้า

นี่ไง น่ากลัว
เธอก็ตกใจมากนะนี่นะ

โมงเช้าเปิดร้านโทรศัพท์เตรียมร้านอยู่นั่งกินกาแฟอยู่ข้างร้าน
จังหวะที่ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้เดินมาเนี่ย

แล้วเธอบอกว่ามาระยะประชิดแล้วถือมีดมามีดทำครัวเล่มเบอร์เลอร์ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูอีกมุมหนึ่งอะ
จะเห็นว่าตอนที่ไปถึงตัวเนี่ยเขานั่งหันหลังอยู่นะ

ผู้เสียหายบอกว่าผู้ชายคนนี้ทำท่าเหมือนจะแทงด้วย
ง้างมีดไปนิดนึงอะ คือมันเสี้ยววินาทีอะ คือถ้าแทงเลยนะ ไม่
ไม่ได้ตั้งตัวแน่นอนถ้าแทงเพราะว่าเขานั่งหันหลังอยู่
แล้วยังไงรู้มั้ยผู้ชายคนนี้อยู่ดีดีก็พูดกับเธอว่า อ่า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
พูดซ้ำแบบนี้โอ้โหหลายรอบเธองงมากเธอบอกเธอนั่งกินกาแฟอยู่ดีอะ
เธอไม่ได้พูดอะไรเลยนึกออกป่ะโอ้โหนางสาวอัญชรินผู้เสียหาย
คนนี้บอกว่าตอนนั้นกลัวมากนะคะครับ

เธอบอกรีบวิ่งไปหยิบคีย์การ์ด

เพราะกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะเดินย้อนกลับมา

คุณผู้ชมคุณภาคภูมิเธอเข้าไปหลบอยู่ในห้องนะสามนาทีต่อมามันย้อนกลับมาจริง
ดีนะเธอเข้าไปหลบอะผ่านไปสามนาทีเองค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้ย้อนกลับมาจริงจริงครับแต่ผู้ชายคนนี้ไม่เจอใคร
แล้วก็เดินกลับไปทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่ากลัวนะคะ โอ้โห ใช่
ทั้งบัตรมีทั้งประวัติการรักษาเธอก็เลยบอกว่า
อย่างนี้เนี่ยให้เจ้าหน้าที่พาผู้ชายคนนี้ไปรักษาไปบำบัด
แล้วก็ให้เขาอยู่ห่างไกลผู้คนได้ไหม กลัวเออใช่ใช่
เขาจะมาคลุ้มคลั่งแล้วก่อเหตุที่มันรุนแรงกว่านี้
ดีนะที่ผู้ชายคนนี้ชะงักไปนิดนึงนึกออกป่ะคะ
คือเขายังไม่ได้แทงคุณไงคุณยังไม่เจ็บคุณยังไม่อะไรเลยไง

ก็เลยทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานเท่านั้น

จะแจ้งความเนี่ยค่ะคือเขามาอย่างนี้พี่คือถ้าเขาแทงหนูตายเลยนะ
เขาก็เลยว่าแบบนี้มันเอาอะไรไม่ได้หรอกมันทำอะไรไม่ได้หรอก
เพราะเขาเขาคือผู้ป่วยมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
แวบนึงนะพี่นึกถึงข่าวเด็กห้าขวบอะ
คือคนที่มันเดินมาเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันบ้า
แล้วถ้ามันเกิดหูแว่วกำเลิบขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่
ณตอนนี้มันเป็นสัญญาณเตือนมาแล้วมันมีเหตุเกิดขึ้น
มันยังไม่มีผู้เสียหายผู้บาดเจ็บ
พี่คิดว่าในเมื่อเรารู้ตัว

ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

จริงจังกับทางครอบครัวเขาเลยว่าจะดูแลยังไง

มันมีกฎหมายที่คุ้มครองผู้ป่วยอะค่ะ

คุ้มครองเราอะบ้านพี่อยู่ท้ายซอยแล้วพี่ต้องผ่านบ้านเขา
แต่ประตูรั้วก็คือยังเปิดปกติธรรมดาคือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โห คือผมก็เข้าใจนะ เกี่ยวกับขั้นตอนคดีของตำรวจนะนะ ใช่
ลักษณะที่ว่ามันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าการกระทำมันยังไม่ได้ก่อ
เหมือนกับที่เขาบอกกันว่ามันชำเรืองทรัพย์อะมันยังไม่ได้ขโมยทรัพย์อะ แต่ก็ควรจะ
มีมาตรการบางอย่างที่ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไงเช่นตำรวจอาจจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้
มาดูผู้ชายคนนี้หน่อยซิว่าอาการป่วยทางจิตทางประสาทเป็นยังไงคือมาช่วยป้องกันในเบื้องต้นไง
ไม่ใช่ว่าเออทำอะไรไม่ได้ลงบันทึกไว้แล้วมันจบมันจบไม่ได้นะ
คืออย่างน้อยก็ต้องไปดูที่บ้านเขาว่าใครเป็นพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองคอยดูแลเนี่ย
ญาติของคุณที่มีประวัติอาการรักษาทางจิต คุณปล่อยไปเดินอย่างนี้ได้อย่างไร
อะไรอย่างนี้มันต้องมีอะไรมากกว่านี้ใช่ไหม
เดี๋ยวอาจจะต้องรอฟังทางตำรวจสนเพชรเกษมเพิ่มเติมนะคะว่าตำรวจดำเนินการอะไรให้เพิ่มเติมต่อไหมนะ
เรายังไม่มีข้อมูลตรงนี้มานะก็ไม่อยากจะไปตำหนิอะไรนะคะ

ใช่ค่ะแต่ว่าที่แน่ค่ะใครไม่ไปทีมข่าวเราไปค่ะ

ไปเจอเจ้าตัวนั่งถอดเสื้ออยู่หน้าบ้าน
ด้านหลังค่ะมุมขวาเห็นไหมที่เบลอภาพไว้
เนี่ยค่ะนั่งนั่งตรงเก้าอี้สีแดงอยู่
อายุสามสิบสองปี

โอ้โห นี่ นี่ เบลอภาพแต่ก็พอเห็นสีหน้า
ความเคารพนะผมเห็นอย่างนี้แล้ว

คือเรากลัวว่าเห็นอย่างนี้คือเรารู้เลยว่า
ถ้าเขาออกไปเดินอยู่ตามสังคมตามชุมชน

ไม่ใช่แบบโอ้โหมีอาการป่วยจนไม่สามารถพูดจาอะไรได้
เขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาไปทำอะไรไว้

จำไม่ได้จริงเขาบอกเขาจำไม่ได้
ถ้าให้นึกดูเนี่ยนะจำได้แค่ว่าวันสองวันที่ผ่านมา
ไม่ได้ออกไปไหน ไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยถือมีดไปขู่ใคร
เขาบอกว่าถ้าถามว่าเคยเอามีดไปขู่ชาวบ้านไหม
เคยทำนานมากแล้วตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่น
อ้าวบอกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อย
ไปตั้งนานแล้ว ปกติทำอะไรบ้างครับตอนอยู่ที่นี่ มีคนเขาบอกว่าพี่โอชอบเดินถือมีดอะจริงไหม นั่งเล่นครับ อ๋อผมนั่นไอ้อะไรนะ

วัยรุ่นอยู่เลยผมเนี่ยเป็นเป็นวัยรุ่นอะ
ไม่รู้ก็เป็นตามภาษาของวัยรุ่นอะ
ส่วนทางด้านของคนที่ดูแลในโอเนี่ยค่ะที่อยู่บ้านเดียวกัน

คุณป้าถิติมาอายุหกสิบปีนะคะ
คุณป้าบอกว่าหลานชายสติไม่ดีจริงป้ายอมรับ
แต่หลานชายไม่เคยไปก่อเหตุวุ่นวายอะไรกับใครในชุมชนเลยนะ
สิ่งที่นางสาวอัญชรินเจ้าของโพสต์บอกว่า
ในโอเนี่ยไปก่อเหตุป้าบอกว่า
ก็จริงแล้วนายโอมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงนั่นแหละ
แต่ว่าถึงขั้นที่นางสาวอัญชรินเจ้าของโพสต์บอกว่าให้ล็อกบ้าน
ให้กักตัวไม่ให้นายโอออกจากบ้านไปไหนป้องกันไม่ให้นายโอคลุ้มคลั่งเนี่ย
มันทำไม่ได้ป้าบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าทำไม่ได้
เพราะหลานป้าก็ยังมีสติสัมปชัญญะดีก็นักข่าวมาคุยด้วยเขาก็ตอบได้นี่ไง
ใช้ให้ไปซื้อของอะไรก็ซื้อของให้ได้ถูกต้อง
จะไปกักตัวเขาทำไมป้าบอกแบบนี้ค่ะ

ป้าบอกว่าสาเหตุที่หลานป้ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ก็เพราะว่าในโอไปทะเลาะกับแฟนสาว
ถูกแฟนสาวบอกเลิกหอบลูกหนีไป
นายโอก็เก็บตัวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย

ต้องประเมินดีแล้วต้องพาเขาไปรักษานะ
ไม่ใช่ก็ปล่อยให้เขาอยู่บ้านปกติไม่รู้รักษายังไงอะเนี่ย
สิ่งที่เป็นปัญหามากกว่า
ผู้ที่มีอาการทางจิตแล้วก็ต้องมาอยู่ในสังคมเนี่ย
ก็คือคนที่ดูแลไม่เข้าใจว่าจะต้องดูแลเขายังไง
คือคุณหมอบอกว่าคนที่ป่วยแบบนี้คือต้องรักษานะคะ

ถ้าเขากินยาเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องตามขั้นตอน

แต่กรณีนี้เราก็ไม่รู้ว่าคุณป้าพาไปหาหมอในลักษณะไหนยังไงบ้าง
คุณป้าก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตแบบไปซื้อของไปเดินในชุมชนเฉยเลยอะ
คือป้าก็ยังมองว่าก็เขาก็ปกติ มีอาการทางจิตแหละแต่ก็ปกติ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าคือในโอเขาสติไม่ดีจริง
แล้วเท่าที่เห็นนะคือเราก็ไปถามนะว่าเออแล้วแล้วคุณป้าในโอนเนี่ยดูแลยังไงเนาะ
ให้มาเดินให้มาอะไรไหมเพื่อนบ้านบอกว่าในโอเดินไปเดินมาในซอยทุกวันค่ะ
เดินไปเดินมาตลอดแต่เพื่อนบ้านบอกว่าในโอก็ไม่เคยเห็นว่าไปทำร้ายใครนะ
แต่วันสองวันมาเนี่ยเห็นว่านายโอเดินถือมีด
เมื่อวานเนี่ยภาพในกล้องวงจรปิดคือเมื่อวานนะ สามสิบเอ็ดมีนาคมอันเนี้ย เมื่อวานใช่ค่ะ
ซึ่งนายโอบอกว่าโอ้ยผมผมจำไม่ได้ผมเคยออกไปนานแล้ว
นี่ไงฮะถ้าเกิดดูตามตัวเลขตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
มุมบนขวานะคะช่วงแปดโมงเช้าเมื่อวานก็ตามที่ผู้เสียหายบอกแหละ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเช้าแปดโมง

ซึ่งโอบอกว่าไอ้ที่ว่าถือม่งถือมีดแล้วผมเคยก่อเหตุแบบนั้นนานแล้ว
แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงนะต่อให้นายโอเดินไปเดินมาในชุมชน
แล้วก็ไม่เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายใคร
แต่นับตั้งแต่เห็นนายโอเดินถือมีดเนี่ยอืม
ดิฉันล็อกบ้านตลอดเลยค่ะ

ตกเย็นปุ๊บล็อกบ้านเลยค่ะลองฟังดูหน่อยค่ะ มันไม่มีนะเหมือนกับมันเหมือนโรคจิตไม่ดีอะไรเงี้ยเคยไปโรงพยาบาลก็
ไปโรงพยาบาลเขามาเอาไปแล้วเขาก็ปล่อยกลับมาอีก เนี่ยและช่วงเนี้ยบ่อย เสี่ยวฉันปิดประตูเรื่อยกลัวมันถือมีดถืออะไรด้วยกลัว เมื่อวานเพราะว่าเอามีดไปนั่นเนี่ยตรงโทรศัพท์อะ จะไปควันเขาหรือจะไปแทงเขาก็ไม่รู้

คือปล่อยเขาเดินไปไหนมาไหนในชุมชนได้เนี่ย
คือคนที่ดูแลอย่างคุณป้าเนี่ยค่ะ
คือต้องชัดแล้วว่าเออพาหลานไปหาหมอมาแล้ว
หลานกินยาแล้วหลานรักษาอาการแล้วใช้ชีวิตในสังคมได้
แต่ถ้าปล่อยแล้วเขาเดินถือมีดมันปล่อยแบบนั้นไม่ได้

กลับจากขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างพอดี
พี่ชายก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากนัก
บอกแค่ว่าน้องชายผมป่วย มีบัตรคนบ้า
มีประวัติการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ถ้าไม่เชื่อไปตรวจสอบประวัติได้เลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่ชายบอกว่าผมขอโทษแทนน้องชายก็แล้วกัน
ที่ทำให้คนในชุมชนตกใจกลัว
แต่อีกมุมนึงเห็นใจน้องชายผมหน่อยได้ไหมล่ะก็น้องชายผมเป็นบ้าสติไม่สมประกอบแล้ว
ทำไมไม่เห็นใจกันบ้าง คืออย่างนี้ฮะ ฝากไปถึงพี่ชายเขาหน่อยนะ ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย อืม
เราไม่ได้รังเกียจ
ไม่ได้ว่านะคนที่จะมีอาการทางจิตประสาทเนี่ยผมเชื่อว่า
เขาไม่มีใครอยากเป็นหรอกค่ะนะแต่กำลังพูดถึงเรื่องที่
คนที่มีอาการทางจิตประสาทแล้วมาอยู่กับสังคมแล้วครอบครัว
ต้องดูแลเขายังไงค่ะอ่าไม่ใช่คุณจะบอกว่า
ก็เขาบ้าเขามีอาการทางจิตดูบัตรไหมล่ะ แล้วยังไงอะแล้วคุณปล่อยให้เขา
บ้าไปเรื่อยแล้วคุณไม่ดูแลไง
มันก็จะเป็นคำพูดที่เขาพูดไงว่า คนบ้าฆ่าคนไม่ผิดกฎหมาย
มันอย่างนั้นมันไม่ใช่นะฮะ ต้องดูแลให้ถูกต้องถูกขั้นตอนนะฮะ นะคะต้อง จริงค่ะ
ไม่อย่างนั้นมันเกิดปัญหาแน่นะอย่างตัวเลขที่เราบอกอะ
แสนคนอะใช่ไหมคนที่ป่วยทางจิตทางประสาทอะ